เราวิวาสไปแล้วมาดูเรื่องของอุบัติเหตุรถยนต์นะคะรถกระบะเนี่ยเสียหลักหลุดโค้ง
แล้วก็ไปชนรั้วบ้านจากนั้นยังไปชนสารพระภูมิ
และที่น่าเศร้าสลดก็คือคนขับคือกระเด็นออกมาจากตัวรถ
แล้วก็เสียชีวิตคาที่เลยนะคะที่เกิดเหตุเนี้ยเป็นบ้านสองชั้น
ครึ่งปูนครึ่งไม้ค่ะที่บ้านคลองปลาดุกลายบ้านเลขที่
ร้อยห้าสิบเอ็ด หมู่หก ตำบลทุ่งโพอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี
ที่หน้าบ้านข้างโรงจอดรถติดกับสารพระภูมิ
ก็มีรถกระบะโตโยต้าวีโก้สีบรอนทะเบียนบใบไม้พอพาน
ห้าสี่สามหก สระแก้ว คือพลิกตะแคงเนี่ยค่ะ สภาพก็คือพังยับทั้งคันเลย
สารพระภูมิเจ้าที่ค่ะก็ถูกกระบะชนเสียหายพังยับเยินเหมือนกัน
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปห้าเมตรไปพบร่างคนขับกระบะคันนี้นอนเสียชีวิตอยู่ด้านหลังบ้าน
ทราบชื่อคือนายประวิทย์แนวดงอายุหกสิบแปดปีนะคะ
ซึ่งจากการสอบสวนก็พบว่าหลังจากรถกระบะเสียหลักแล้วมาชนกับสารพระภูมิเนี่ย
นายประวิทย์เลยกระเด็นหลุดออกจากตัวรถและกระเด็นข้ามหลังคาบ้านที่สูงเกือบเจ็ดเมตรไปตกตรงนั้นนะคะ
สอบถามนายวีรชัยชลุนรามน้องเขยผู้เสียชีวิตบอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายก็ขับรถออกมาจากบ้านหลานที่บ้านคลองประดุกลาย
ไม่ได้บอกว่าจะไปไหนก็ก่อนไปก็บกมือบ๊ายบายแค่นั้นค่ะแล้วก็มาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะคะ
ส่วนนางอรุณรัฐยองสันเทียอายุห้าสิบหกปีเจ้าของบ้านบอกว่าขณะเกิดเหตุเธอก็นั่งทำบัญชีอยู่หน้าบ้าน
ตอนนั้นได้ยินแค่เสียงเหมือนรถชนอะไรบางอย่าง แล้วก็มีเศษปูนกระเด็นเข้ามาตรงที่เธอนั่งอยู่ แล้วรถก็พุ่งมาเลยค่ะ เกือบจะถึงตัวอยู่แล้ว คือยังดีมาก มันหยุดก่อนที่จะมาถึงตัวเธอนะคะ ฟังเสียงเจ้าของบ้านหน่อยค่ะโอ้โฮ
เห็นเหตุการณ์ได้ยินเสียงตึ้มแต่ได้ยินแต่ไม่รู้ว่ามันจะมาถึงแต่ได้ยินแต่เศษ เศษมันมาถึงตัวก็เลยลุก เศษพวก ปูนพวกปูนมันมาก็เลยลุกหนีเศษปูน วิ่งออกไปเลย อ๋อ แล้วก็ลุกแล้วก็แล้วก็วิ่งออกไปเลยใช่ไหม เออ
ทีนี้คุณผู้ชมคะแน่นอนว่าเจ้าของบ้านเนี่ยอันนี้ก็ต้องเรียกว่าเขาเฉียดตายจริงนะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปดูความคืบหน้ากันหน่อยค่ะก็ไปที่ตรงนี้แหละค่ะที่บ้านหลังนี้เขาบอกมีญาติเนี่ยเดินทางมาจากกรุงเทพแล้วก็มาจากโคราชเนี่ยโอ้โหมาเยี่ยมกันเยอะแยะเลยมาเยี่ยมเธอ
แล้วมาทำอะไรคือมาทำการผูกแขนเรียกขวัญให้นางอรุณรัตน์ยองสันเทียเจ้าของบ้านคนนี้แหละค่ะที่เกิดเหตุเนี่ย
เชื่อนะเชื่อว่าพระภูมิเจ้าที่ช่วยเอาไว้
และเธอก็บอกด้วยว่ามีหลวงพ่อเปิ่นรุ่นนั่งบนหลังเสือวัดบางพระ
จังหวัดนครปฐมที่ประดิษฐานอยู่ด้านหน้าที่นั่งอยู่
ตรงโต๊ะที่เธอนั่งแล้วก็ยังมีมีดตัดหวายลูกนิมิตของวัดบ้านตูมนะคะ
ที่จังหวัดนครราชศรีมาตั้งอยู่บนโต๊ะของเธอด้วยนี่แหละ
คือเธอก็พยายามจะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของขลังพวกนี้
คือเหมือนกับช่วยให้เธอรอดชีวิตมาได้ส่วนบ้านที่เกิดเหตุอะ
เดี๋ยวทำยังไงต่อโอ้โหสภาพบ้านก็เยอะเสียหายเยอะเลยนะคะ
เขาบอกเดี๋ยวจะมีการทำบุญค่ะจะนิมนต์พระวัดคลองประดุกลายนะคะ
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะคะผู้เสียชีวิตออกจากที่เกิดเหตุไปก่อน
ขณะที่น้องสาวของผู้เสียชีวิตค่ะนางสาวเพ็ญพันธ์แนวดงค่ะ
อายุสี่สิบสองบอกว่ามาเจรจาแล้วนะคะ
ก็จะชดใช้ค่าเสียหายให้เธอเนี่ยนะคะเจ้าของบ้านทั้งหมดเนี่ย
แล้วก็เบื้องต้นประเมินเอาไว้ว่าน่าจะประมาณ ห้าแสนสี่หมื่น บาท
หรือก็จ่ายตามจริงนั่นแหละส่วนผู้เสียชีวิตตอนนี้
ทางญาติเองเอาร่างไปตั้งบำเพ็ญกุศลนะคะก็ที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ